ต่อกันที่อีกหนึ่งหนุ่มกันบ้างนะคะชินชินวุฒิถือว่าไม่ได้ไปอยู่ในคนหล่อขอทำดี
แต่ว่าคนนี้ก็หล่อไม่แพ้ใครเหมือนกันนะคะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเห็นว่าหมดภารกิจช่วยชาติไปแล้วนะคะ
ก็มาจัดเต็มกับงานในวงการบันเทิงกันบ้างค่ะชินชินวุฒิตอนนี้คิวงานแสดงเนี่ย
รออยู่เพียบเลยทั้งภาพยนตร์แล้วก็ละครนะคะล่าสุดเนี่ยเห็นบอกมากับหนังผีที่หลอนปนฮาอย่างเรื่องพี่นาค
เรื่องนี้แล้วคุณผู้ชม เปิดตัวไปหมาดนะเจ้าตัวเนี่ยรับบทเป็นผีอีกครั้งหนึ่ง
ชินบอกว่ายินดีมากเลยกับบทแนวนี้ชอบนะคะส่วนเรื่องวงการเพลงที่หลายคนว่าชินชินวุฒิเนี่ยจะกลับมาอีกหรือเปล่านะคะ
เจ้าตัวบอกว่าเดี๋ยวมีให้ลุ้นกันแน่นอนในปีนี้นะคะจะบอกเลยไม่ได้งานรุ่งอย่างเดียวนะพี่แจ๊คชินวุฒิตอนนี้
ความรักกับน้องลิลลี่พันธิลาก็แฮปปี้แบบสุดๆค่ะ จะมีลุ้นแต่งกับเขาบ้างหรือเปล่าไปฟังชินกันเลย

ว่าถ้าทุกวันนี้เราอยู่ด้วยกันแล้วเราแฮปปี้สี่ปีก็แล้ว

วันหนึ่งคนเราแต่งงานกันไปก็ต้องปรับกันไปอีกเรื่อยเหมือนกัน
เรามองว่าเราวางโปรเจกต์วางทำอะไรด้วยกัน

ผมว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลย
บางทีคนเราไปโฟกัสเรื่องของการแต่งงานมากเกินไป
ที่ผมบอกว่าอยู่ด้วยกันหมายถึงว่าเราคบกัน
แล้วมีความสุขด้วยกันแล้วซัพพอร์ตซึ่งกันและกัน

ถ้าเราคิดจะอยู่ด้วยกันแต่งงานด้วยกัน
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือต้องให้เกียรติครอบครัวเขาก่อน
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของอนาคตตรงนั้นเนี่ยมันก็เป็นของตรงนั้น ค่ะก็ รอลุ้นกัน ต่อไป อืม ค่ะ นะคะ ก็ถือว่าเป็นสุภาพบุรุษอีกคนนึงนะ คะชอบทุกคำพูดที่ตอบมาเลย เออ ดี มาก ใช่ค่ะ